มาดูความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักกระพงศ์ตัญญาการนะครับ
วันนี้ทางกองทัพมีการให้ครอบครัวนั้นไปฟังผลการชี้แจงทั้งหมดนั้นนานกว่าสองชั่วโมง
แต่ว่าครอบครัวนั้นยังคงติดใจเรื่องของการชี้แจงของกองทัพอยู่
พร้อมยืนยันนะครับว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ครอบครัวของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการหรือว่าน้องเมย์ครับเดินทางมาที่กองทัพไทยเป็นครั้งแรก
กรณีการเสียชีวิตเพื่อชี้แจงผลการสอบสวน
แต่เพียงครึ่งชั่วโมงแรกก็เดินทางกลับทันทีแหละครับ
เนื่องจากว่าไม่พอใจที่คณะกรรมการชี้แจงฝ่ายเดียว
เปิดโอกาสให้สักถามในประเด็นที่สงสัยเลย
รวมถึงไม่อนุญาตให้ญาตินั้นเข้ารับฟังด้วยครับ
เพียงไม่นานนะคะครอบครัวตัญญาการก็ได้วกรถกลับมากองทัพไทยอีกครั้งค่ะ
ภายหลังได้รับการประสานจากคณะกรรมการให้ญาติที่ติดตามมาด้วยเนี่ย
สามารถเข้ารับฟังได้รวมทั้งหมด ห้า คน
โดยภายหลังใช้เวลาเวลาร่วมสองชั่วโมงครึ่ง
นางสุกัญญามารดาก็เปิดเผยค่ะว่ายังไม่พอใจ
เนื่องจากว่าติดใจสงสัยในบางประเด็นอยู่
ขณะที่นางสาวสุพิชาพี่สาวก็ระบุว่าก็เป็นเรื่องเดิม
ที่กองทัพนั้นเคยเปิดเผยกับสื่อมวลชน
ทางด้านพลอากาศเอกชวรัฐเปิดเผยนะครับว่าทางครอบครัวนั้นได้ให้ข้อมูลผลทางนิติ
วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมต่อคณะกรรมการ
โดยได้ส่งให้กรรมการแพทย์ตรวจสอบต่อ

ด้วยข้อที่จริงที่ยอมรับกันทั้งสองฝ่ายครับ
นินการทางกฎหมายไหมคะ ก็คงต้องมีต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แล้วจากที่พูดคุย ข้อกังวลเรื่องอะไรบ้าง
การพูดคุยในวันนี้ครับ ผมจะรีบทำ ประเด็นที่ครอบครัวสงสัยที่ที่ที่เขายังสงสัยอยู่แล้วพยายามที่จะสอบถามเรานี่คือประเด็นอะไร

แล้วก็คือคาบเกี่ยวกับผลของนิติวิทยาศาสตร์ที่ออกมา
วันนี้เขามีการยื่นข้อเสนอหรือว่าข้อเรียกร้องอะไรบ้าง

อ๋อไม่มีครับไม่ได้กดดันครับเพียงแต่เราเห็นตรงกันว่าเรา
ปรากฏความจริง ข้อเท็จจริงที่ที่จะต้องยอมรับกันทั้งสองฝ่าย
เอกชวรัฐระบุด้วยว่าหลังจากนี้หากมีข้อมูลเพิ่มเติม
ก็อาจจะเชิญครอบครัวของน้องเมย์ไปฟัง
เพื่อหามรือช่องทางที่จะได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถึงแม้วันนี้จะมีการออกไปแล้วกลับมาใหม่
แต่ว่าก็ยังสรุปไม่ได้นะครับ
ครอบครัวเองก็ยังไม่พอใจนะครับ